เรื่องราวที่มาฝากใครมีบุตรหลานดูแลกันให้ดีอย่าให้คลาดสายตา
เหตุการณ์ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ
อืมเรานำเสนอไปแล้วแหละเมื่อวานนี้เหตุการณ์เกิดที่อำเภอแก้งคลอ
จังหวัดชายภูมินะคะกรณีผู้ชายที่ชื่อว่านายอ้วนเนี่ย
อายุก็ห้าสิบปีแล้วนะคะประวัติก็โชคโชนเหลือเกิน
โดนคดีมาหลายคดีมากตั้งแต่ลักทรัพย์ข่มขืนนะฮะ
ยาเสพติดคนนี้โดนมาหมดแล้วล่าสุดค่ะมีได้บังเกิดมีได้นำพาค่ะ
คุณผู้ชมฮิริโอตะปะยังไม่เกิดลายชั่วกลัวบาปยังไม่มีค่ะ
ไปก่อเหตุข่มขืนเด็กอายุสิบเอ็ดปีข้างพระประธานจุดนี้คุณ
วัดร้างท้ายหมู่บ้านข่มขืนข้างพระประธาน
ยังไม่จบนะคะพาน้องไปซ้ำที่เถียงนา
จนถึงป่านี้ตำรวจยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวในอ้วนคนนี้ได้
ถือว่าเป็นภัยสังคมแล้วก็ชาวชัยภูมิชาวขอนแก่นนะคะสองจังหวัดรอยต่อท่านต้องระวังกันด้วยค่ะ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเมื่อวานเราก็ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านมาผู้ใหญ่บ้านเล่าว่าในอ้วนเนี่ยเป็นคนอีก
หมู่บ้านหนึ่งทีนี้วันเกิดเหตุเนี่ยคือสิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา
อ้วนเนี่ยไปนั่งดื่มเหล้ากับพ่อเด็กนะ
พ่อเด็กที่ตัวเองเอาไปกระทำชำราวที่เป็นเหยื่อครับ
อ้วนไปนั่งดื่มเหล้ากับพ่อเด็กจนพ่อเด็กเนี่ยเมาหลับไป
จากนั้นในอ้วนค่ะได้ชวนเด็กเนี่ยน้องที่เป็นเหยื่อเนี่ย
ไปที่ร้านซ่อมโทรศัพท์มือถืออ้างบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปซ่อมโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็ซื้อเครื่องใหม่ให้วิธีการคือปั่นจักรยานให้เด็กซ้อนท้ายไปนะคะ
ไปที่ร้านมือถือแห่งนี้แหละนี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้ค่ะ
นี่ไง พฤติกรรมเห็นหมดเลยนะคะว่าไปจริงๆค่ะ
พอไปถึงที่ร้านมือถือเอาโทรศัพท์ไปซ่อม
จากนั้นสักประมาณสิบโมงห้าสิบนาทีนายอ้วนก็พาเด็กวกกลับมาที่ร้านใหม่
กะว่าจะมารับโทรศัพท์มือถือที่ส่งซ่อมไว้
แต่เจ้าของร้านบอกว่ายังซ่อมไม่ได้ซ่อมไม่เสร็จ
อ้วนทำไงปั่นจักรยานเอาเด็กออกไปค่ะ
ทีนี้ความบันไลเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะขากลับ
ในอ้วน ปั่นจักรยานมุ่งหน้าไปที่เมนท้ายหมู่บ้านห่างจากร้านโทรศัพท์สักประมาณห้ากิโลเมตร
อ้วนกระทำชำราวน้องที่ข้างองค์พระประธานตรงนี้หนึ่งครั้ง
แล้วมีหนำซ้ำค่ะนายอ้วนคนนี้คุณดูน้ำมันนะ
บังคับให้น้องวัยสิบเอ็ดควบดื่มเหล้าขาวไปสามแก้ว โอ้โห
นะคะยังไม่หมดค่ะวีรกรรมสุดแสบบังคับให้น้องเสพยาบ้าด้วย
แต่น้องพยายามขัดขืนไม่ยอมนะคะจากนั้นในอ้วนพาเด็กปั่นจักรยานไปที่เถียงนา
ห่างจากจุดเดิมเนี่ยสักประมาณหกร้อยเมตรนี่ค่ะ
จุดที่สองจุดเกิดเหตุนะคะแล้วกระทำชำราวน้องซ้ำต่ออีกหนึ่งครั้งนะคะ
ระหว่างนั้นก็ใช้มีดข่มขู่น้องด้วยนะคะบอกว่า ห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใคร
แล้วพ่อเด็กก็เมาไงกว่าจะส่างเมากว่าจะฟื้นรู้ตัวอีกทีว่าลูกหาย
นู่นค่ะคุณสี่โมงเย็นแล้วพอรู้ว่าลูกหายไปช่วงเย็นค่ะ
ไปบอกชาวบ้านชาวบ้านก็ช่วยกันออกค้นหากระจายกำลังตามไร่มันสับปะหลังไร่อ้อยนะคะ
เป็นพื้นที่เชื่อมรอยต่อระหว่างบ้านของน้องกับบ้านของนายอ้วน
กระทั่งมาพบนายอ้วนอยู่บนเถียงนาของชาวบ้านแล้วก็กำลังลวนลามเด็กอยู่ด้วย
อ้วนพอเห็นชาวบ้านเท่านั้นแหละค่ะตกใจใช้มีดจี้คอเด็ก
แล้วพาเด็กเนี่ยหลบหนีเข้าป่าไปอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับบอกชาวบ้านว่าเดี๋ยวจะฆ่าเด็กให้ตาย
ชาวบ้านกลัวค่ะตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
ทีนี้ระหว่างที่ตำรวจออกตามหาไปตามเถียงนาปรากฏว่านี่ค่ะ
ปั่นจักรยานออกมานะคะสภาพเนื้อตัวน้องเนี่ยมอมแมมอิดโรย
ส่วนนายอ้วนเนี่ยหลบหนีไปทีนี้คุณทำไมรู้ไหม
อ้วนมันถึงปล่อยให้น้องออกมาเพราะอะไรรู้ไหม
ต้องแลกแลกกับอะไร ในอ้วนบอกน้องว่า
ให้ไปตามเพื่อนผู้หญิงวัยเดียวกันอีกสามคน
พามาที่เถียงนา จัดให้ มาจัดให้ในอ้วน โอ้โห
น้องก็คือไหวพลิบน้องก็ดีมากนะคะก็รับปากว่าจะทำให้
แต่คือจริงไม่ได้ทำหรอกปั่นจักรยานออกมาหนีออกมา
กระทั่งมาเจอกับตำรวจนะคะคือเคราะห์ดีของน้องมากที่
เอาจริงนะไม่ถึงขั้นที่ว่าถูกนายอ้วนฆ่าตายนะ
ทีนี้คุณผู้ชมทีมข่าวของเราเนี่ยนี่เป็นเรื่องใหญ่ของสังคม
ทีมข่าวไปที่บ้านของนายอ้วนพบว่าเงียบเชียบเลยค่ะ
บ้านปิดเงียบเชียบสอบถามพี่สาวของนายอ้วนบอกว่าไม่รู้ไม่เห็น
ไม่ค่อยถูกกันกับนายอ้วนเพราะก่อเรื่องมาเยอะตัดขาดกันแล้ว
ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะสำหรับนายอ้วนคนนี้อย่างที่บอกไปค่ะ
มีประวัติในการถูกจำคุกโชคโชนข่มขืนลักทรัพย์ยาเสพติด
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายามปิดล้อมไล่ล่าแต่ก็ยังไม่พบตัวนายอ้วนนะคะ
เพราะฉะนั้นใครคุณผู้ชมนี้นะคะนายอ้วนคนนี้ค่ะ
อ้วนคนนี้นะคะนายประธานวังศรใครที่พบเห็น
รีบแจ้งตำรวจโรงพักหนองสังหรือว่าตำรวจสายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ
เพราะถือว่าเป็นภัยสังคมนะคะก็ไม่รู้ว่าหลบหนีไปแล้วจะไปก่อเหตุอีกหรือเปล่านะ บุคคลอันตรายเขาประกาศไว้ถ้าเจอเห็นผู้หญิงคนไหนอยู่คนเดียวเป็นคนแก่
เป็นเด็กเขาจับข่มขืนหมดนะ นายอ้วนเคยประกาศไว้แบบนี้
ก็เป็นข่าวสลดที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะช่วยกันตามหาในอ้วนนะคะส่วน